ยังไงสิยังไงสิแค่อยากจะรู้ อ๋ อ นี่คำถาม ใช่ไหม นึกว่าร้องเพลง อันนี้คำถามนี่คำถาม ไปปล่อยบอมกลางวงนักข่าวดิ เขาบอ กว่าเขาโสดแต่เขาโสดไม่สนิทเออเออ เออ
แล้วก็เดินออกไปเลยคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปดูภาพชุลมุนช่วงนั้น
เอาแบบนี้เลยเหรอ ยังไงเอาพ่ออย่าเพิ่งไปมาตอบคำถามก่อน นักข่าวเนี่ยบอกว่ากวักมือเรียกเลย แต่ก็เดินไปแล้ว บอกว่าโสดโสดไม่สนิทแล้วก็เดินไปเลยพี่แจ๊ค เอายังไงอะเนี่ยโอ้ ก็เฮียเล่นทิ้งบอมแบบนี้สาวๆจะ อะไร อะ เออ อุ๊ย ครั้งแรกแล้วแหละ เออ
สบายใจได้ไงคะไอ้คำว่าโสดแต่มันไม่สนิทนะนักข่าวยังไม่ทันได้ถามต่อเลยว่าเออมันเป็นยังไงมันไม่สนิทมันไม่สนิท
แค่ไหนเฮียก็ตั้งท่าก้าวออกจากวงสัมภาษณ์ไปแบบซะงั้นเลยเรื่องของเรื่องเนี่ยที่ได้ถามถึง
เด็นเนี้ยเพราะว่าคุยเรื่องความรักของเฮียป้องนี่แหละค่ะ ไล่ไปตั้งแต่สเปคว่าชอบคนแบบไหนยังไง เฮียป้องบอกว่าเป็น ค่ะ อืม

จะต่อการที่ครอบครัวของกันตาไทยวองตอนนี้บอกเลยว่าแฮปปี้สุดดลาก็ได้ต้องรับ
มาชิกใหม่ลูกคนที่สองค่ะซึ่งภรรยาคุณพลอยอัยดาเนี่ยนะ
ถือเลิกดีค่ะผ่าคลอด สิบแปด ธันวาคมนี้แล้ว
กันบอกว่าลูกคนที่สองเนี่ยทำให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยคอมเพล
สุดๆ very good เขาบอกอย่างนั้น หลังจากนี้ค่ะก็เตรียมจะปิดอู่แล้วนะจ๊ะ
แล้วก็ความรู้สึกของการได้เป็นเสาหลักให้ครอบครัวเนี่ยกันบอกว่าเอาจริง
มันทำให้เรารู้สึกเนี่ยกลัวความตายขึ้นมาเลยนะ เออ
รู้อยู่แล้วแหละว่าวันหนึ่งคนเราเนี่ยมันต้องจากไปแต่พอมีครอบครัวต้องดูแล
มันรู้สึกแบบว่าถึงความแข็งแกร่งไงอยากจะมีให้กับครอบครัว
อยากจะอยู่ไปนานเลยแล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลกับครอบครัวค่ะ
ถือโอกาสนี้แหละทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
กันได้พาครอบครัวไปกราบพระสังฆราชมาด้วยไปฟังเสียงกันค่ะ
เพื่อเป็นสิริมงคลแหละครับเพราะว่าทางเจ้าพร้อมเนี่ยไปครั้งหนึ่งแล้ว
ตั้งแต่ตอนอยู่ในท้อง และนี่ก็คือพอพร้อมพร้อมตอนนี้ขวบกว่าๆแล้ว
แล้วก็ลูกสาวอยู่ในท้องพอดีก็เลยพาไปเลยทีเดียวนี้ครับ
ลูกเพศไหนเราก็คงรักอยู่แล้วอะเนาะแต่ว่าถามว่าใจอยากได้อะไร
เราก็อยากได้ชายคนหญิงคนแล้วปรากฏว่าได้พอดี
เราก็เลยแบบ พอละ complete
บ้านคุณกันเนี่ยคอมพลีตไปแล้วใช่ไหมคะมาอีกบ้านหลังนึงนะคะ
ชอบการท่องเที่ยวแล้วก็ชอบการเดินป่าเอามากค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องการมีลูกเนี่ยพูดคุยกันแล้วค่ะ
แต่ยังไม่ถึงขั้นที่จะมีในตอนนี้เข้าใจแฟนและคนรอบข้างนะคะ
ว่าเริ่มถามแล้วว่าเมื่อไหร่จะมีลูกสักทีนะคะ
แต่พี่โดมบอกเลยนะคะว่าการเลี้ยงลูกคนหนึ่งต้องมีความพร้อมมาก
ที่สำคัญร่างกายของเมทัลด้วยนะคะต้องเสียสละหลายอย่างเลยค่ะ
เอาไปฟังคำตอบของหล่อขั้นเทพกันหน่อยค่ะ
ผมก็ยังอยากไปแคมปิ้งอยู่ยังอยากทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ยังอยากอะไรอย่างนี้
ซึ่งถ้ามีแล้วเราต้องทำหน้าที่ให้ดีแล้วผมว่ามันหายไปเลยล่ะ

น้องก็อยากมีนะครับน้องเองเขาชอบเปิดรูปเด็กรูปอะไรให้ผมดู
แต่ว่าผมว่าต้องพร้อมนะเพราะว่าคุณแม่นี่ยิ่งชัดเจนเลยว่า